ใครที่ยังไม่มีข้อมูลไว้สำหรับการลงทุนในวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้

มีข้อมูลไว้สำหรับการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะระวังด้วยนะฮะ โปรดศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน
เปิดโชคเปิดลาบเพื่อขอเลขเด็ดที่วัดอีแงวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
เขาจัดกันช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะโดยมีพระครูประหลัด
โอลานโอภาโสเจ้าอาวาสวัดเป็นประธาน
ชาวบ้านต่างใช้แป้งโรยต้นตะเคียนจนปรากฏเลขเห็นเด่นชัด

ส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นเลขเดียวกันนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นเป็นเลขเดียวกันก๊อฟเห็นเป็นเลขนั้นไหม

เอาจริง ดวงใครดวงมันนะคะสำหรับวัดแห่งนี้ค่ะ
เขามีชื่อเสียงเรื่องของการทำพิธีกรรมต่าง
ที่ทั้งต้นตะเคียนแล้วก็ไอ้ไข่ที่นำมาจาก
เจดีอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะจ๊ะ
ครับส่วนบริเวณสระน้ำพ่อปู่ศรีสุโธนคราช
และพ่อปู่มุจรินนคราชที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
พระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสนะครับ
ทำพิธีบวงสวงสองพ่อปู่นาคาราช
พร้อมทั้งหยดน้ำตาเทียนลงในขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ขณะที่ชาวบ้านนะครับก็จดจอกับการส่องหาเลขเด็ดนะครับ
แต่คราวนี้เนี่ยต้องยืนเรียงเดี่ยวกันเข้ามานะเว้นระยะห่างด้วย
ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ซึ่งบางคนก็เอาโทรศัพท์มือถือนะ
มาถ่ายดอกน้ำมนต์หรือว่าไอ้น้ำตาเทียนนั่นแหละ
ส่งไปให้ญาติดูกันด้วยตีกันด้วย
แล้วก็เอาไว้เสี่ยงโชคกันด้วยครับ ครับ
ไปต่อกันที่บริเวณกลางทุ่งนาหมู่บ้านภูมิพัฒนาตำบลหนองตะใกล้
อำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านไปดูต้นตานขนาดสองคนโอบความสูงยี่สิบกว่าเมตรนะฮะ
มีความแปลกคือมันมีสองยอดอยู่ในต้นเดียวกัน
มันก็แปลกสิเห็นไหมมันแตกไปสองยอดแบบนี้ ครับ
ทางด้านของนายชะอ้อนนะฮะผู้ใหญ่บ้านบ้านเสริมสุข
ที่เคยได้โชคจากต้นตาลสองยอดมาแล้ว
เขาบอกว่าต้นตาลต้นนี้นะคุณอายุกว่าห้าสิบปี
ก่อนหน้านี้เขาสังเกตเห็นเชื้อราสีขาวบนต้นตาล
แล้วก็ไปดูอ้าวเชื้อลามันดันเป็นเลข
ก็เลยเอาเลขที่ไปเป็นอันเชื้อราไปเสี่ยงโชค
ดันถูกดันถูกขึ้นมาชาวบ้านพอรู้ข่าวก็เลยแห่
ไปขอโชคลาภได้กันมาสามงวดติดซะแล้วสิครับ
ไปกันแบบรัวเลยใช่ไหมต่อเนื่องค่ะ
จังหวัดอ่างทองนะคะชาวบ้านทยอยไปกันเยอะเลย
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกใช่ไหมที่เขาเปิดให้ไปไหว้ขอพรจากไอ้ไข่ไป
ได้แล้วนะคะ หลังจากที่ปิดพื้นที่มาตั้งแต่วันที่ สี่ มกราคม ฉีดทำความสะอาดฆ่าเชื้อต่างๆ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทีนี้คุณขา
ชาวบ้านส่วนใหญ่เขาทำอะไรกันล่ะไปที่วัดสนามชัยที่อ่างทองเนี่ยเขาไปจุดประทัดค่ะ
แล้วปรากฏว่ามีคนนำมาแขวนไว้ที่รูปปั้นไอ้ไข่นะ ปลายหางประทัดอะคุณดูนะ ไหนล่ะไหนล่ะอ่า
เขาบอกว่านี่แหละได้สนุกกันก็คราวนี้แหละเลขหางประทัดนั่นมันโดนใจก๊อฟมากเลย
ใช่ไหมก๊อฟ ทำไมมันเหมือนงูเมื่อกี้เลย เออ นะฮะ ไปที่วัดสว่างอารมณ์ครับ เฮ้ย ให้
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับมีนักแสดงตลกชื่อดังตีดอกสะดาวครับ
เขาแวะไปทำบุญกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อความเป็นสิริมงคล
โดยไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นไอ้ไข่สามนครพร้อมทั้งกระซิบขอพรที่ข้างรูหู
รูปปั้นกุมารทองเลิฟนะครับแล้วกุมารทองน้องก้าวนะฮะ
และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือการจุดประทัดเสี่ยงทาย
โดยนำเลขปลายประทัดมาโชว์ให้กับทีมข่าวดู
ดูเอานะครับว่าเลขอะไรนะฮะ
คือเขาบอกว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังได้เลขเด็ดจากก้านทูบมงคลอีกด้วย
ตีดอกสะดาวเล่าบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับมากราบหลวงพ่อแป๊ะเจ้าวาดนะครับ
แล้วก็ขอโชคลาภจากไอ้ไข่แล้วก็กุมารทองน้องก้าว
ได้เลขปลายประทัดไป ก็เอาเลขนั้นแหละไปซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยได้กระซิบข้างหูกุมารทองน้องก้าว
ว่าถ้าถูกรางวัลใหญ่แล้วก็จะอุ้มกุมารทองไปรอบโบสถ์หนึ่งร้อยรอบเลยนะครับ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันดูแล้วมารอดูว่าพี่ตีเขาจะได้อุ้มนะฮะ
กุมารทองรอบโบสถ์หรือเปล่านะครับ